แม่ค้าบอกว่าเจอสองดอก
เดือนนี้นะแต่บอกเลยว่าสองดอกนี้ไม่ได้อยากเจอ
เพราะอะไรรู้ไหมทั้งคนมาขโมยของ
ทั้งคนพยายามเหมือนจะมาซื้อของ

ว่าไอ้ที่จะมาซื้อของผู้ชายคนนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วยังไงค่ะ
คุณผู้ชม ที่แรกเห็นว่า เอ้ย ใส่ขาสั้นเหรอ เสื้อมันยาวปิด

อันนี้ไม่ได้สั้นนะคะไม่ใส่ค่ะ

ตอนลงมาแบบนี้ตอนลงมาเหมือนกับใส่

ว่าตอนที่กลับขึ้นไปขี่มอเตอร์ไซค

นี่ลูกพี่เห็นไหม

แน่ใจว่าหมายถึงเสื้อใช่ป่ะ
เหตุการณ์นี้นะมันเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วผู้ชายคนนี้เขาใส่เสื้อยืดกีฬาเบอร์เจ็ดมาไง
ในนี้เราก็เราบอกได้แค่เบอร์เจ็ดเหมือนกับว่าเออเป็นสัญลักษณ์
เผื่อไปตามเผื่อไปตามต่อเจอตามทันไหมเนี่ย
ป่านนี้เปลี่ยนเสื้อไปแล้วมั้งเพราะเกิดแต่วันที่สามพฤศจิกาค่ะ
ทีนี้เกิดขึ้นเหตุการณ์แรก
เขามาที่ร้านขายของชำนี่อยู่ที่บ้านเชียงที่หนองหานอุดรนะ
พี่เจ้าของร้านเมื่อกี้ที่เราเห็นในกล้องคือคุณแนน
คุณแนนบอกว่าต้นเดือนเจอแบบนี้นะ
พี่แทบจะดึงมือลูกเข้าบ้านแทบจะไม่ทันเลย
อันนี้พี่ก็กลัวแล้วเชื่อไหมพอพี่เจอพี่ไม่กล้าเปิดร้านกลางคืนเลย
เพราะพี่ไม่รู้ว่าพี่จะมีลูกค้าแบบ

แล้วหลังจากนั้นค่ะผ่านไปอีกสิบกว่าวัน
พฤศจิกาอันนี้สดร้อนเลย
มาตอนบ่ายค่ะพี่โดนเหมือนกับเยาวชนอะ
ซ้อนสี่ซ้อนมอเตอร์ไซค์มาสี่คนนะ

เดี๋ยวดูค่ะภาพกลางวันอาจจะเห็นชัดหน่อยคุณผู้ชม
พอมาถึงป๊าบไอ้หนูเอ้ย

เห็นเสื้อแดงชมพูชมพูวิ่งไปไหม

น้ำมันขวดไปสองขวดนะแปดสิบบาท

จ้าไม่ได้แจกจ้า
แต่นี่หยิบไปเลยค่ะคุณผู้ชมสองขวดแล้วก็วิ่งหนีไป
พี่ไม่อยากแจ้งความหรอกน่ะเป็นเด็ก

แก๊งนี้ชาวบ้านเขาก็เรียกเป็นแก๊งฟันน้ำนมใช่ไหม
มาก่อเหตุงัดบ้านชาวบ้านขโมยทรัพย์สิน
ถ้าแบบนี้น่ากลัวนะเขามีการแจ้งตำรวจแล้ว

อายุน่ะไม่เท่าไหร่เองคุณผู้ชมดูสิ
ปีแต่คนโตสุดของเหตุการณ์นี้
คืออายุสิบห้าคนเล็กสุดคือสิบขวบ

แล้วผู้ชายที่เขาสั้นไม่ใช่ไม่ใช่กางเกงขาสั้น
ที่ใส่เสื้อสั้น เออเข้ามาที่ร้านพี่อะ เออ

เขาบอกว่าอ๋ออันนั้นตำรวจยังไม่เจอตัวเลย
ฝากคุณตำรวจด้วยนะคะ ช่วยไปแก้ไขด้วยครับ

ที่ตำบลบ้านเชียงหนองหานของอุดรค่ะ